เป็นต้นไปแน่นอนครับพายุลูกนี้ก็จะหอบฝนหอบน้ำ
ไปตกในพื้นที่ประเทศไทยของเราโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นจะเป็นอย่างไรช่วงเรียกเวลาที่พายุลูกนี้จะมีบทบาทนั้นยาวนานแค่ไหน
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่พายุนั้นมีการ เพิ่มความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับเคลื่อนตัวอยู่กลางทะเล
ดังนั้นจึงสามารถที่จะหอบเอาความชื้นจากบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยก็คือฝั่งพม่าเนี่ยนะครับ
ข้ามมาบริเวณฝั่งเวียดนามนะครับดังนั้นฝนที่ตกมาในก่อนหน้านี้ก็จะเป็นฝนที่มีการหอบมาพร้อมกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดแรงต่อเนื่องนะครับ
เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงพายุลูกดังกล่าวแน่นอนนะครับพอพายุลูกนี้เคลื่อนที่เข้าใกล้พื้นทวีปแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นฝั่งฝนส่วนใหญ่นั้นจะไปกระจุกรวมตัวกันอยู่ในบริเวณใจกลางของพายุนะครับ
ดังนั้นจุดที่จะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในบริเวณทางตอนบนก็คือนี่ครับคือเส้นทางการเคลื่อนที่ของพายุ
ถ้าหากเราดูจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็จะพบว่าพายุลูกนี้ก็จะมีการเคลื่อนตัวผ่านบริเวณทางตอนบนของภาคอีสานตอนบนนะครับ
ก็คือในบริเวณทางตอนบนของลาวของเวียดนามเนี่ยนะครับแล้วก็จะไปจอดอยู่บริเวณดังกล่าวนะครับ
ก่อนที่จะสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำดังนั้นนี่นะครับเป็นภาพการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในช่วงวันนี้จะพบว่า
ฝนส่วนใหญ่ไปกระจุกรวมตัวกันอยู่บริเวณพื้นที่ที่มีการก่อตัวของพายุนะครับในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ฝนส่วนใหญ่ยังคงอยู่บริเวณทางตอนบนนะครับกับอีกหนึ่งจุดก็คือในบริเวณพื้นที่ที่เป็นฝั่งพม่านะครับ
เพราะเอิญมีภูเขากั้นไว้อยู่จึงทำให้ฝนส่วนใหญ่นั้นไม่สามารถที่จะเข้ามาในเมืองไทยของเราได้
แต่ว่าพอพายุลูกนี้สลายตัวเนี่ยนะครับจึงทำให้ฝนนั้นมีการกระจายตัวไปยังจุดต่างในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ก็จะได้รับผลกระทบนี้
หลังจากพายุลูกนี้สลายตัวก็คือช่วงประมาณวันที่สิบแปดฝนก็จะเริ่มกระจายตัวออกมานะครับ
แล้วก็จะมีการทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นอ่อนกำลังลงด้วย
ดังนั้นในช่วงที่พายุเคลื่อนตัวผ่านเนี่ยนะครับก็จะทำให้คลื่นในบริเวณพื้นที่อันดามันยังคงแรงอยู่นะครับ
พอพายุลูกนี้สงบลงคลื่นจะค่อยอ่อนกำลังแต่ว่ายังไว้วางใจไม่ได้นะครับ
ดังนั้นพอมีพายุมากแบบนี้ก็ทำให้มรสุมแรงขึ้นคลื่นยังคงมีโอกาสแรงต่อเนื่องเป็นระยะ
ใครที่จะออกเดินเรือจะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ